โอเคครับท่าที่หนึ่งครับ jab cross ซ้าย jab cross ขวาอ่า
เจ็บ บิดลำตัว เปิดส้นเท้า มาตรงศอกซ้ายยกศอกขึ้น
ค่อยๆโน้มลำตัวลงยืดขึ้น ศอกพับลง เก่งหน้าท้อง บิด ครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเอาสองท่ามารวมกัน jab cross ศอกซ้าย
ท่าต่อไปครับฮุกซ้าย ฮุกอัปเปอร์คัตขวา อ่าแล้วก็เข่าซ้าย
แล้วก็วางเวลาฮุกก็บิดส้นเท้า
เปิดส้นเท้า ยกเข่าขึ้นสูงๆออกไปเท้าลง
เวลายืนครับ double เข่าซ้าย ดึง ดึงให้แตะพื้นขวา
เวลาตีเข่าครับดึงแขนมาหาหัวเข่า เกร็งหน้าท้อง
เกร็งหน้าท้อง สาม สอง หนึ่ง สี่
โอเค โอเคยืนขาคู่ครับเก็บศอกเข้ามา
เราจะสอบสี่ครั้งซ้ายสลับขวาซ้ายมาก่อนพาลงตัว

อ่า

เค เดี๋ยวเราจะเอาท่าทั้งหมดมารวมกันนะครับ
เหมาะสำหรับสาวๆนะครับที่อยากจะ ออกกำลังกายในรูปแบบของการกระชับสัดส่วนนะครับ
ทุกวันวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ประมาณเดือน สอง เดือนก็จะเห็นผลครับ
สาม ไปหน้าป่ะ ยกยกเอาสูงสูงเอาไปเท้าชี้ลงหนึ่งเร็ว หนึ่งสองสาม โช เล่ double knee ซ้าย double knee ขวา สองสี่ครั้งเอาสองข้างมารวมกันนะ double knee.
ให้สูงขึ้นครับ ซ้อมมามีเสียงมีเสียง One two three นั่นแหละ